แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ท่านผู้ชมครับวันนี้แปดสิบเจ็ดวันคดีน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบที่มุกดาหารที่บ้านกกอกนะครับหายตัวจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคม
พบเป็นศพที่ภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้านเนี่ยสิบสี่พฤษภาคมอืม
ความเคลื่อนไหวของลุงพลก่อนนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่
ที่ก็ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนะ
เพราะว่าคุณแม่น้องชมพู่เองก็บอกว่าสงสัยนะครับส่วนนี้คือภาพที่ลุงพล
นี่ฮะวันนี้ลุงพลเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านที่บ้านกกอกมุกดาหารไปอุบลรัชธานี
แล้วได้ไปเจอ พระเอกใจพระ คุณบินบรรลือฤทธิ์พอดีเลย
เดี๋ยวดูภาพ จอใหญ่เลยก็แล้วกันนี่ฮะ
คือที่อุบลรัชธานีเนี่ยวันนี้พี่บินนะพี่บินพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
ไปที่นั่นเพราะว่ามีงานสำคัญ ต่อเนื่องจากที่เคยไปช่วยน้ำท่วมเอาไว้เมื่อปีที่แล้ว
ไปปิดภารกิจเงินบริจาคน้ำท่วม สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
เมื่อปีที่แล้วที่ว่าโอ้โหประชาชนทั่วประเทศ
หลั่งไหลกันช่วยเหลือบริจาคผ่านพี่บินกันมาเนี่ย
ไปมอบรถพยาบาลสิบแปดคันเรืออีกสี่ลำด้วย
แล้วมีงานวางศิลาเริก
รูปปั้นกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ที่ทุ่งศรีเมือง
ลุงพลเนี่ยเขาไปที่อุบลแล้วก็ไปงานนี้พอดี
ก็ไปร่วมพิธีในฐานะประชาชนทั่วไปอะไรอย่างนี้นะครับ
จังหวะก็เลยได้เจอกับพี่บินพอดี
เลยได้ทักทายพูดคุยกันเล็กน้อย

อย่างพี่บินเจอลุงพลนี่บอกโอ้โหดูแต่ข่าว
ลุงพลนี่เจอตัวจริงนี่หน้าตาดีหล่อกว่าผมอีกนะ
หล่อกว่าผมนิดนึง หล่อกว่านิดนึง
ทำอะไรด้วยผมไม่ บริสุทธิ์ อย่าไปอย่าไปอะไรมากมายจิตใจสบายสบายติด บริเวณมณฑลพิธีเลยนะครับ
ใจเขาแบบสบายเลยไม่ต้องไปกังวลเรื่องอะไรเลย เราดีเราไม่ได้ทำสิ่งนั้นมันจะช่วยเรา นะ ว่า ดูหน้าตาก็โอเค รอผมนิดนึง ตรงนี้นะครับผม
ก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับ
เพราะว่าวันนี้ท่านที่ไปบ้านลุงพลแล้วไม่เจอลุงพลเนี่ย
คือลุงพลไปอุบลรัชธานีพอดี
ใช่ค่ะวันนี้คนก็ยังไปหาลุงพลที่บ้าน
ที่บ้านกกอกที่มุกดาหารเยอะมากนะคะ
แต่ว่าลุงพลไม่อยู่คนที่ไปหาก็บอกว่าไม่เป็นไร
ถ้าไม่อยู่เดี๋ยววันหลังไปใหม่ไปได้เรื่อย
เราก็เลยไปดูความคืบหน้าในการสร้างบ้านของลุงพลด้วยนะคะ

เขาก็บอกว่าตั้งใจว่าจะให้เสร็จในวันเกิดของลุงพล
สิงหาคมนี่ค่ะไปดูบรรยากาศกันหน่อย
นี่นะคะ เรื่องของการสร้างบ้านเนี่ย
วันนี้ช่างก็ไปติดตั้งประตูไม้หน้าบ้านนะคะ
แล้วก็ทาสีประตู ติดตั้งประตูหลังบ้าน
ภายในบ้านเนี่ยค่ะก็คืบหน้าไปเยอะ
วันนี้ช่างปูนก็เริ่มเหมือนกับมาปูกระเบื้องให้ ครับ
คาดว่าสามวันเรื่องของการปูพื้นน่าจะเสร็จนะคะ
มีคนใจดีติดตั้งจานดาวเทียมให้บ้านลุงพลด้วยนะคะ

ต่อเติมบ้านบอกว่าถ้าปูกระเบื้องที่พื้นเสร็จแล้ว
ก็จะทาสีฝ้าเพดาน ทาสีฝาผนังบ้านทั้งด้านนอกและด้านใน
ถ้าตัวบ้านเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ เริ่มทำห้องน้ำค่ะ
คุณผู้ชมก็เคยเห็นภาพห้องน้ำกันไปแล้วนะคะ
ว่าห้องน้ำโอ้โหก็ใช้ผ้ามาขึงปิดแทนประตู
ผ้าที่มาขึงก็เป็นรูเป็นรูเป็นรู
คุณอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทองที่ลงพื้นที่ไป
เมื่อวานก็เดินไปดูด้วยยังแซวเลยว่าถ้าเข้าห้องน้ำใครจะแอบดูไหมเนี่ย

ช่างก็บอกว่าเดี๋ยวจะก่อสร้างต่อเติมทุกอย่างให้เสร็จทันวันเกิดลุงพล
สิบเจ็ด สิงหาคมแน่นอนนะคะ
ก็ถ้าเสร็จทันวันเกิดก็จะถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่สำหรับลุงพล
แล้วก็คงจะได้มีโอกาสทำบุญขึ้นบ้านใหม่กันด้วยอืม
วันนี้ทีมข่าวได้คุยกับคนที่ใจบุญมาสร้างบ้านให้ลุงพลนะคะครับ
คือเรายังไม่เปิดเผยว่าเป็นใครเราไปคุยกับเขา
เขาก็บอกว่าเขาขอไม่เปิดเผยตัวตนได้ไหมอืม
ให้สัมภาษณ์ได้แต่อย่าเห็นหน้านะครับ
อยากให้บ้านลุงพลเสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวค่อยชี้แจงกันทีเดียว
เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเอาไว้แบบนี้นะคะที่สร้างบ้านให้ลุงพล
เพราะว่าอยากสร้างให้จริงการสร้างบ้านให้ครั้งนี้
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางคดีที่ไม่อยากเปิดเผยตัวตนว่าเป็นใคร
เพราะไม่อยากให้คนมามองว่าเกาะกระแสครับ
แล้วตัวเองก็ไม่ได้เป็นเศรษฐีอะไรด้วย อยากให้มองว่าเป็นเพียงคนคนหนึ่งเท่านั้น
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยประโยคที่ว่าไม่ต้องรู้หรอกว่าผมเป็นใคร
รู้แค่ว่าผมทำอะไรให้แผ่นดินนี้ก็พอ นี่คือคนใจบุญนะคะอืม ครับ
ภาพที่ท่านเห็นช่างมาก่อสร้างมาสร้างบ้านลุงพลอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ
ไม่มีคนที่เขาเป็นคนใจดีแล้วก็ออกสตางค์ซื้ออุปกรณ์ก่อสร้าง
แล้วก็ส่งช่างมานะฮะ นี่คือช่างนะครับ ใช่ค่ะ
ที่มาทำมาก่อสร้างให้กับลุงพลสร้างบ้านเนี่ยนี่ครับ
เห็นไหมฮะก็ใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วทำให้อย่างดีนะ ใกล้แล้วค่ะโอ้โห
สร้างอย่างดีเลยนะครับ ดูดีมาก
ทั้งตัวบ้านเลยนะฮะจะเป็นส่วนไหนของบ้านกัน
แล้วแต่นี่เขาทำสร้างอย่างดีเลย ก็เหลือห้องน้ำจะสร้างจุดสุดท้าย ค่ะ
ตอนที่ตัวบ้านเสร็จแล้ว ใช่ลุงพลกับป้าแตนบอกว่าไม่อยากติดแอร์
มีคนจะส่งแอร์ไปให้ด้วยไง บอกไม่อยากติดแอร์กลัวเปลืองไฟ ใช่
บอกแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหวนะอย่างวันที่หมอปลานำกล้องวงจรปิดมาให้นะครับ
หรือว่ามีคนส่งเครื่องซักผ้าเครื่องใหม่มาให้ ของใช้ตู้เย็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ลุงพลกับป้าแตนเองเขาก็เป็นห่วงเป็นห่วงว่าโอ้โหอย่างวันนั้นหมอปลามาบอก
ผมเอากล้องวงจรปิดมาติดให้เลยรอบบ้านเลย ลุงพลบอกโอ้โหไฟมันจะถึงหรือเปล่า
จากเรื่องสัญญาณไวไฟอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยหมอปลาบอกโอ้ไวไฟอินเทอร์เน็ตมันใช้นิดเดียว
ไม่ได้ใช้เยอะยังไงก็ดูได้แต่ไฟเนี่ยผมยังไปพ่วงไฟจากไล่มันข้างบ้านมาอยู่เลย
ลานมันข้างบ้านมาเลยเนี่ยไฟฟ้าในบ้านมันจะพอหรือเปล่ายังไม่รู้เนี่ย
คนส่งของมาให้เยอะแยะไปหมด วันนี้เจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหาร
พอได้ยินได้ฟังได้ดูข่าวบ้านของลุงพล เขาก็มาเลยฮะ
เห็นรถไฟฟ้าไหมครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะเอาเสาไฟฟ้าเอาสายไฟฟ้ามาติดตั้งให้บ้านลุงพลเลย
แต่เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านในพื้นที่ด้วย ของบ้านลุงพลด้วยนะฮะ
ในเชษฐปัญญาผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหารบอกว่า
พอได้ยินข่าวเรื่องบ้านลุงพลยังไปเชื่อมยังไปต่อไฟมาจากลานมันข้างบ้านเนี่ย
รวมทั้งบ้านของแม่กับพ่อน้องชมพู่เองเนี่ยทุกวันนี้ก็มีคนมาเยอะ
ก็มาสำรวจดูแล้วว่าโอ้โหการที่จะพ่วงไฟจ่ายไฟไปเนี่ย
มันยังไม่ได้มาตามมาตรฐานการใช้ไฟ นะเดี๋ยวมันจะมีปัญหา ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยมาต่อให้ต่อให้ทั้งบ้านลุงพลแล้วก็บ้านพ่อกับแม่น้องชมพู่นะครับ
อันนี้บ้านพ่อกับแม่น้องชมพู่เห็นไหมฮะคือทางการไฟฟ้า
ส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหารมาดูแลให้หมดนะครับ
เอาตรงบ้านแม่กับพ่อน้องชมพู่ก่อนนะครับบ้านลุงพลเนี่ย อันนี้บ้านพ่อกับแม่น้องชมพู่นะแต่ตรงบ้านลุงพลเนี่ย ที่ทางการไฟฟ้าเขาบอกกับเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ บ้านลุงพล ต่อไฟเชื่อมมาจากลานมัน
ส่วนบ้านพ่อบ้านแม่น้องชมพู่แล้วก็บ้านน้าตายที่อยู่ใกล้กัน
เขาใช้เสาไฟแบบเสาไม้ เป็นต้นเสาไฟฟ้าแบบเสาไม้อะไม่ใช่เสาปูน
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่ามันอันตราย ไฟมันไม่เสถียรเดี๋ยวมีปัญหาเกิดขึ้น
ก็เลยมาติดตั้งเสาไฟฟ้าแบบที่ท่านเห็นเนี่ยฮะที่รถเขาบรรทุกมาเนี่ยแบบมาตรฐานแบบเนี้ย
ติดให้ทั้งสองบ้านเลย ปักเสาไฟฟ้าให้บ้านลุงพลสามต้นนะครับ
เพื่อเดินสายไฟฟ้าจากในหมู่บ้านแล้วก็โยงเข้ามาถึงบ้านลุงพลที่อยู่ริมถนน
ตรงนี้นะครับ ส่วนบ้านพ่อกับแม่น้องชมพู่เนี่ยตั้งเสาไฟฟ้าให้หนึ่งต้น
เพื่อให้มีเสาไฟตามมาตรฐานจะได้ปลอดภัยนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะติดตั้งให้แล้วเสร็จ ไม่เกินวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ใช้ได้
ปักก่อนแล้วก็เดินเสาไฟเดินสายไฟอะไรพวกนี้นะครับ
ซึ่งการปักเสาทั้งหมดนะครับการไฟฟ้าบอกว่าดำเนินการให้ฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับถือว่าเป็นการบริการให้กับประชาชน
อันนี้เรื่องการ ปักเสาไฟ แล้วก็การโยงสายไฟติดตั้งมานะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ฟรีนะแต่พอไฟเข้ามาแล้วอันนี้ต้องจ่ายรายเดือนแล้ว
ค่าไฟต้องจ่ายตามปกตินะครับ
ส่วนค่าติดตั้งเรื่องของหม้อแปลงไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ
คนที่เขามาช่วยต่อเติมบ้านให้ลุงพลเนี่ยเขาเป็นคนออกค่าหม้อแปลงให้
ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะออกให้นะครับ
ส่วนบ้านพ่อกับแม่น้องชมพู่เขามีหม้อแปลงเดิมอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าต้นเสาไฟมันไม่ได้มาตรฐานมันเป็นไม้
ก็เปลี่ยนเป็นปูนที่ถูกต้องตามมาตรฐานให้นะครับ ระบบจำหน่ายมันห่างมากครับไฟฟ้าได้มาดูแลให้ ตามไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายครับจากการไฟฟ้าครับ บ้านลุงพลนี่ปักไปหลายเสาไหมครับ ประมาณสามต้นก็ไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรเหมือนกันครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับ แล้วบ้านน้องชมพู่ล่ะครับเห็นว่าจะเพิ่มกี่เสา ก็เพิ่มประมาณหนึ่งต้นครับ ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จวันที่สิบห้าสิงหาครับ
ก็ภายใน สิบห้า สิงหาก็เสร็จทั้งสองบ้านแล้วฮะ ค่ะ
พลไม่อยู่บ้านก็เลยไม่ทันได้ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
แต่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่วันนี้อยู่บ้านพอดีก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางการไฟฟ้าเรียบร้อย
ที่กรุณามาติดตั้งเสาไฟฟ้าแล้วก็ทำให้เป็นมาตรฐานให้
คุณผู้ชมมีอยู่ประเด็นนึงค่ะที่คุณพ่อกับคุณแม่ของน้องชมพู่บอกว่าอยากจะขอชี้แจง
ซึ่งจริงแล้วถึงขั้นไปแจ้งความร้องทุกข์กับสพกกตูมเลยนะคะ
กรณีที่บอกว่าเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ได้เงินค่าลิขสิทธิ์ในการสร้างซีรีส์บ้านกกอกสามล้านบาท
มีการแชร์ข่าวนี้อยู่ในโลกโซเชียล
คุณพ่อกับคุณแม่ของน้องชมพู่ออกมายืนยันว่าไม่จริงนะคะ

คือเมื่อวานนี้พี่อุ๊บวิริยะเนี่ยค่ะลงพื้นที่ไป

อุ๊บบอกว่าที่ไปคุยเนี่ยแน่นอนก็ต้องไปขออนุญาต
เรื่องที่จะนำเรื่องราวของคดีน้องชมพู่
มาทำเป็นซีรีส์บ้านกกอก
ซึ่งพี่อุ๊บยืนยันว่าก็ต้องรอให้คดีสิ้นสุด
ถึงจะมีการดำเนินการเพราะมีในทุนให้เงินมาสิบล้านบาท
คือพี่อุ๊บไปคุยไปทำความเข้าใจไปขออนุญาตในเบื้องต้น
แต่พี่อุ๊บไม่ได้มีการเสนอเงินไม่ได้มีการให้เงิน
ที่มีการลงข่าวในโลกออนไลน์ว่าพ่อแม่ของน้องชมพู่
ได้เงินค่าลิขสิทธิ์สามล้านบาทไม่จริง
ไปที่สพกกตูมเลยค่ะวันนี้ทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะคะ
ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะว่ามีสื่อมีชาวเน็ตบางส่วน
เป็นสื่อออนไลน์ ใช่ค่ะบางส่วนพาดพิงว่าแม่น้องชมพู่
รับเสนอเงินข้อเสนอเงินจากคุณอุ๊บวิริยะสามล้านบาท
แม่บอกว่าเรื่องนี้ทางครอบครัวเสื่อมเสียนะคะ
เสียหายมากนะคะไม่เป็นความจริงนะคะ
และไม่ต้องการให้สร้างหนังเพราะคดียังไม่จบ
ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้มันจะกลายเป็นว่ามาตอกย้ำ
ความสูญเสียของครอบครัว คุณอุ๊บก็เข้าใจแล้วก็ให้กำลัง
ใจครอบครัวแม่น้องชมพู่ก็เลยย้ำว่าภาพที่เห็นเมื่อวานนี้
ที่คุณอุ๊บวิริยะไปหาที่บ้านไม่ได้มีการคุยกันด้วยซ้ำ
เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ อืมทีนี้พอมีสื่อทางออนไลน์
นำข่าวเรื่องนี้ไปลงก็เป็นกระแสแพร่สะพัดไปในโลกโซเชียล
ใช่ค่ะมันก็มีการแชร์กันต่อมีการแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์อะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้ทางคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกโอ้โหไม่สบายใจ
ใช่ แล้วก็สะเทือนใจไม่เคยไปรับเงินสามล้านบาทจากคุณอุ๊บวิริยะ
เพื่อให้ลิขสิทธิ์ไปทำซีรีส์บ้านกกอกเรื่องราวของน้องชมพู่อะไรเลยนะครับ
เรื่องนี้นะครับเราไปถามคุณอุ๊บวิริยะอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
อุ๊บก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเมื่อวานไปที่บ้านกอกนะ
วันนี้กลับมาที่กรุงเทพแล้วเราก็ไปถามมานะครับ
อุ๊บบอกว่าข่าวที่ออกไปทั้งหมดเรื่องที่ว่าไปให้เงินแม่น้องชมพู่สามล้านบาท
กับลิขสิทธิ์การทำซีรีส์บ้านกอกเรื่องน้องชมพู่เนี่ย
ไม่เป็นความจริงไม่เป็นความจริงแม้แต่คำเดียว
เพราะที่ไปเจอกันเมื่อวานนี้นะไอ้ที่ว่าคุยกันอะไรสามล้านสามล้านเนี่ย
คือช่วงที่คุยกันเนี่ยนั่งคุยกันเนี่ย ได้เล่าให้กับแม่น้องชมพู่ฟังว่า
ที่ผ่านมาเนี่ย พอมีเหตุการณ์มีคดีใหญ่เนี่ย
ตัวของคุณอุ๊บเองเขาก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือไปเจอมานะ
อย่างคดีของจ่าคลั่งที่โคราชถ้าจำได้ ตอนนั้น ไม่มีใครไปดูแลเรื่องของแม่ของจ่าคลั่ง
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยแม่ของจ่าคลั่งเนี่ยจ่าคลั่งเขาก็ตายไปอะไรไปก็ว่ากันไป
อุ๊บบอกว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็ไปช่วยตรงนั้นช่วยแม่จากคลั่ง
เปิดรับบริจาคเงินได้เงินสามล้านอะไรอย่างนี้ เล่าให้ฟัง
พอเล่าให้ฟังตรงนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไง
มีคนที่เขาไปส่งข่าวอะไรยังไงกันในภาคส่วนของทางออนไลน์นะ
เขาก็เอาไปเสนอตรงนั้นพี่อุ๊บยืนยันว่าไม่ได้บอกว่าจะให้เงินแม่น้องชมพู่สามล้าน
ค่ะ แค่เล่าให้ฟังถึงกรณีในอดีตที่เคยเกิดขึ้น แล้วที่เดินทางไปบ้านกกอกเมื่อวานนี้
ไม่ได้ให้เงินอะไรกับใครยังไงเลย แค่ไปนั่งคุยแบบนี้แค่นั้นเอง
แล้วก็ไปบ้านลุงพลไปขึ้นดูพื้นที่อะไรแบบนี้แค่นั้นเอง
แต่พอมันออกมาเป็นแบบนี้ มีการผิดพลาดเรื่องข้อมูลตรงนี้
แล้วทำให้แม่น้องชมพู่ไม่สบายใจ ทางคุณอุ๊บวิริยะก็เลยบอกว่าขอประกาศตรงนี้
กกอกแล้ว เรื่องราวของบ้านกกอกของน้องชมพู่เนี่ย
ล้านบาทมาสร้างเนี่ยว่าขอให้รอสถานการณ์คลี่คลายก่อน
คงสักอีกสี่ห้าปีอะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยติดต่อพูดคุยกันใหม่ แต่ที่รับปากแม่น้องชมพู่เอาไว้เมื่อวานนี้
วันทำบุญครบวันเสียชีวิตร้อยวันน้องชมพู่
จะไปช่วยงานจะไปบ้านกอกเนี่ย
พี่อุ๊บบอกว่ายังไงก็ไป เดี๋ยวจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ
แต่พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นพี่อุ๊บบอกว่าส่วนตัวนี้เสียใจ
เสียใจมากที่เป็นต้นเหตุทำให้ทัวร์ลงแม่น้องชมพู่
เพราะฉะนั้นขอชี้แจงว่าเรื่องทั้งหมด มันเกิดมาจากตัวเองเนี่ย
พูดเร็วไปพอพูดเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เรื่องนี้เคยไปช่วยแม่จากคลั่งสามล้านแบบนี้
แล้วคนได้ยินได้ฟังไปประติดประต่อจนผิดเพี้ยน
เพราะฉะนั้นขอยอมรับผิดขอโทษจริงคุณนุ๊บบอกว่า
ขอฝากขอโทษไปยังคุณแม่น้องชมพู่ด้วยนะแล้วที่ได้เจอกันเนี่ยได้สัมผัสกันเนี่ย
ทำให้เห็นว่าแม่น้องชมพู่เป็นผู้หญิงที่เด็ดเดี่ยวน่าชื่นชม
สุดท้ายก็ ขอกราบขอโทษผ่านไปด้วยการยกมือขอโทษยกมือไหว้ขอโทษ
นางสาวิตรีวงศรีชาคุณแม่น้องชมพู่จากใจจริงผ่านทางไทยรัฐทีวีผ่านทางไทยรัฐนิวโชว์ไปด้วย หลังจากที่คุยกันยอมรับว่าผู้หญิงคนนี้เด็ดเดี่ยวมีความเป็นแม่อย่างชัดเจนและนางนางนางสู้นะฮะนางพูดจริงทำจริงตรงพี่ชอบคนแบบนี้อยากให้คนไทยทุกคนนะฮะที่เสพข่าวนี้เปิดใจนะฮะยอมรับอาจจะไม่รักก็ได้อาจอยากให้
ใจคุณแม่พี่อุ๊บก็ระงับโครงการนะฮะด้วยเหตุผลของคุณแม่คุณแม่ไม่อนุญาตเราก็ไม่ทำ
คุณแม่สาวิตรีครับ พี่อุ๊บวิริยะนะครับตัวจริงเสียงจริงพูดจริงทำจริง
ต้องขอโทษคุณแม่ด้วยนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เป็นข่าวอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เข้าใจว่าตอนนี้คนไปมองคุณแม่ในทางลบไปด่าไปพาดพิง
พี่อุ๊บอ่านดูแล้วก็สงสารคุณแม่นะฮะก็ต้องขอโทษคุณแม่มาณที่นี้ด้วย
จะได้เข้าใจตรงกันในเรื่องนี้ นะคะประเด็นนี้ชัดเจนค่ะ
ทีนี้ค่ะมีอีกประเด็นนึงที่เขาบอกว่าอยากจะขอชี้แจงผ่านสื่อหน่อยนะคะ
หมอเอกฝ่ามือพลังจิตนะคะคือก่อนหน้านี้หมอเอกไปที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร
ไปที่บ้านพ่อแม่ของน้องชมพู่หลักหลักคือไปให้กำลังใจนี่คือหมอเอกนะคะ
ทำพิธีล้างสวยปลุกเสกเบี้ยแก้ให้พ่อแม่ของน้องชมพู่
แล้วมีจังหวะหนึ่งเบี้ยแก้ที่อยู่ในมือของหมอเอกลอยยกขึ้นมาเป็นแนวตั้งอยู่ด้านหนึ่งอะค่ะ ครับ
ทีมข่าวก็ไปถามหมอเอกหมอเอกก็บอกว่าที่ลอยขึ้นมาได้เนี่ยเป็นเพราะพลังใจ
เป็นเพราะปฏิบัติธรรมมาเยอะเป็นฤษีมาสามสิบปี
แต่เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปว่าเอ๊ะเราไปเห็นโพสต์ในเพจของอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ที่จุฬา ครับ
ระบุในเพจ บอกว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่งที่อาจารย์ก็เอามาแชร์ในเพจของอาจารย์อีกที
คลิปนี้เป็นคลิปเฉลยมายกลวิธีการเสกของให้ตั้งได้
คำตอบก็คือใช้แม่เหล็กแรงสูงซ่อนไว้ด้านใต้
ก็จะสามารถผลักวัตถุโลหะที่อยู่ในมือให้ตั้งขึ้นมาเองได้
เวลาที่เอามือเคลื่อนผ่านแม่เหล็ก
แต่อาจารย์เจษดาก็ไม่ได้ไปพาดพิงอะไรหมอเอกนะคะ

ไม่ได้หมายถึงใครแค่โพสต์ให้ดู ว่าเขามีการเฉลยเอาไว้ในคลิปเทคนิคการทำปลัดขิก ให้
เรื่องของการเฉลยมายกล
เป็นลักษณะของการเล่นมายกลก็สามารถทำในลักษณะแบบนี้ได้

แม่เหล็กเอาไว้ด้านใต้พอ ขยับมือปุ๊บผ่านแม่เหล็กปั๊บเหรียญบาทก็จะพลิกไปพลิกมาแบบนี้ ง่ายๆเพื่อนเลย เทคนิค

หมอเอกก็ ให้สัมภาษณ์กับทีม ข่าวของเราวันนี้นะคะ ต้องดูว่า

เพราะคนก็ไปถามว่าเอ๊ะแล้วหมอเอกใช้พลังใจจริงหรือเปล่า
หรือใช้แม่เหล็กเหมือนในคลิปนั้นหรือเปล่า

หมอเอกบอกว่าก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
กระแสที่บอกว่ามีแม่เหล็กเป็นตัวทำให้เบี้ยแก้ตั้งขึ้นมาจากมือ

หมอเอกถามจริงเอาตรงเลยนะ

หมอเอกตอบว่าเป็นมายกลทั้งนั้นแหละ

ถ้าสงสัยหมอเอกบอกว่ามาเลย

แล้วก็ทดลองทำให้ทีมข่าวของเราดูอีกรอบหนึ่งนะคะ

นี่ค่ะก็ตามภาพนะคะ

แต่อันนี้คือหมอเอกทำให้ดูแบบท้าพิสูจน์กันวันนี้เลยนะ
ตอนที่ทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์เลยนะ
บอกเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึง

คุณผู้ชมลองดูนะคะตามภาพนี่แหละ ครับ

สิ่งที่หมอเอกกำลังทำให้ดูเนี่ย

อันนี้คือสิ่งที่หมอเอกเขายืนยันนะคะ

สิบสี่ สิบห้า สิงหาคม
จะไปบ้านกกอกอีกรอบค่ะ ครับ

ตั้งใจจะไปทำห้องน้ำ
ให้บ้านพ่อแม่ของน้องชมพู่

สดิ้งก็กำลังโตเป็นสาว

สิงหาคมจะมีการทำบุญใหญ่

ทำบุญเลี้ยงพระทั้งหมู่บ้าน
เพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจาก

และเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับคนในหมู่บ้านค่ะ
ทั้งหมู่บ้านเลยอ่าก็คือแต่ว่า

ก็เลยต้องทำเลี้ยงพระที่บ้าน

แล้วก็จะทำอาหารทำอะไร

โดยอาจารย์จะช่วยในเรื่องทุนเรื่องอะไรนะ

จะมีลูกศิษย์หรือใครจะไปก็แล้วแต่

ไม่ได้มีอะไรนะฮะก็คืออาจจะมีพิธีที่จะทำเสริมเพิ่มเติมไปอีกอย่างหนึ่ง

ที่มันทำความวิบัติ

ที่มันเป็นเหตุเป็นเขาเรียกว่า

เดี๋ยวขอดูก่อนว่าความเหมาะสม
เดี๋ยวจะหาว่าเราไปทำอะไรยังไงนะฮะ

ตั้งใจจะไปทำห้องน้ำให้เขาให้มันเสร็จ

เบี้ยแก้นะโอ้ใส่แม่เหล็กใส่อะไร

ก็จับดูครับเนี่ยเบี้ยแก้อย่างนี้มีเยอะแยะเนี่ย

วันนั้นนักข่าวมีเกือบสิบคน

ศาสตร์พวกนี้มันมีมายากลมันก็มี
พลังจิตงอช้อนเขาก็มี

ของที่เราบรรจุให้คือเราให้เขาเพื่ออะไร

ก็ทุกอย่างก็คือมายกล

คุณไปฝึกมาคุณรู้อะไร

ถูกไหมอะไรทุกอย่างมันสามารถ
แล้วแต่คุณจะจับว่าเป็นมายากลไหมนะ

แต่เขาใช้อะไรเป็นมายกล

หรือเขาใช้ทิศการความเร็ว

นี่ค่ะแกก็โชว์ให้ดูอยู่นะคะ

มันขึ้นด้วยพลังจิตเนี่ยอันนี้เขาบอกกับคุณพัชรวริน

เขาบอกว่าหมอปลามือปราบสัมภเวษี

ตัวเขาเนี่ยก็ให้กำลังใจพ่อแม่ของน้องชมพู่
เขาก็แสดงจุดยืนชัดเจนเลยแบบนี้

ก็มีคำถามตามมาคนที่เขาติดตามข่าวนี้
เขาก็แสดงความคิดเห็นกันมาในโลกโซเชียลด้วย

สนิทกับเนรนแอร์หรือเปล่า
เคยเป็นลูกศิษย์ลูกหากันสนิทกันหรือเปล่า

หมอเอกก็มามีประเด็นกับหมอปลา

หมอเอกเนี่ยไม่ได้สนิทสนมอะไรกับเนรนแอร์

รู้จักแบบธรรมดาไม่ได้รู้จักเป็นลูกศิษย์ลูกหา

พาดพิงถึงหมอปลามือปราบสัมภเวษีเขา

ให้กำลังใจด้วยแล้วก็ไปทำพิธีเอาเบี้ยแก้อะไรไปให้ด้วยเนี่ย
ท่านผู้ชมครับในพื้นที่บ้านกกอกเนี่ย
จากการติดตามความคืบหน้าทางคดีของทางตำรวจ
ซึ่งแน่นอนว่านี่คือหนึ่งเดียวที่จะพิสูจน์อย่างแท้จริงในเชิงประจักษ์
แบบชัดทางพยานหลักฐานว่าอะไรเกิดขึ้นกับน้องชมพู่ ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาตลอดในแปดสิบเจ็ดวันท่านจะเห็นภาพแบบนี้
จะมีบุคคลที่เขาบอกว่า เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญมียานวิเศษในด้านต่างเนี่ย
เดินทางมาตลอด จริงจริงก็หายไปสักพักหนึ่งนะคะครับ
เงียบหายไปสักพักแต่วันนี้มาอีกแล้วค่ะ นี่ฮะหลังจากหายไปพักใหญ่ ใช่ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้มาแทบไม่เว้นวัน วันนี้มีมาอีกคนนึงนะครับ
ผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาชื่อในรุ่นแซ่ลิ้ว
มียานสื่อสารจิต แสดงอิทธิฤทธิ์ต่างได้
แล้วเขาเป็นร่างทรงแห้งเจีย ร่างทรงแห้งเจียนะครับ
มากับเพื่อนสี่คนบอกว่ามีจุดประสงค์หลักเลยคือต้องการจะมาช่วยน้องชมพู่
ปลดปล่อยดวงวิญญาณจากการถูกจองจำอันนี้เขาอ้างนะเขาอ้างแบบนี้นะ
นักข่าวที่อยู่ในพื้นที่สื่อมวลชนที่อยู่ในพื้นที่
ไม่ว่าจะสำนักไหน ไม่ได้ไปจ้างไม่ได้ไปพามานะฮะ
อยู่ดีเขามาเองนะครับเขามาเราก็เลยเอ๊ะมาทำไม
มีอะไรถึงมาเนี่ยที่คุณนฤทธิ์ไปถามเนี่ย ก็อยากจะรู้นะครับ
จะได้พิสูจน์ในเชิงประจักษ์กันด้วยเอาให้เห็นกันชัดว่าสิ่งที่เขามาเนี่ย
มันน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนใครเชื่อไม่เชื่ออย่างไร
ท่านก็ดูเอาเองเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนจะดูอะไรยังไงอยู่
ท่านก็ดูจากภาพดูจากสิ่งที่เขาสื่อสะท้อนผ่านสื่อออกมาเองก็แล้วกัน
ในรุ่นแซ่ลิ้วเนี่ยที่บอกว่าเป็นร่างทรงแห้งเจียเนี่ยนะครับ
บอกว่าต้องการมาไขปริศนามาทำพิธีให้คนร้าย
ที่ทำร้ายน้องชมพู่มอบตัว แล้วมั่นใจด้วยว่าเดี๋ยวเห็นผลในไม่ช้านี้แน่
ในรุ่นนะครับนี่ฮะที่คุณนฤทธิ์ตามไปดูเนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะไปให้ถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
นี่ฮะเขาก็พยายามจะเดินขึ้นไปให้ได้
แต่พอไปถึงจุดนึงเนี่ยนะเขาบอกเดี๋ยวต้องทำพิธีก่อน
ทำพิธีเปิดประตูเขาให้เดินทางได้สะดวกก่อน
เพราะที่ภูเหล็กไฟเนี่ยในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายนตรงนี้
มีเจ้าป่าเจ้าเขาเฝ้าทางอยู่เป็นประตูทางเข้า
หลังจากนั้นร่างทรงแห้งเจีย ก็บอกว่าตอนนี้สัมผัสได้แล้ว
ว่ามีวิญญาณวิญญาณผู้ใหญ่หลายคน อยู่รายรอบพื้นที่นี้
แล้วมีวิญญาณเด็กอีกสี่คน ทั้งผู้หญิงผู้ชาย มาทักทายเขาด้วย

เขาทำผมเขาทำผมว่ามาทำอะไร
ผมบอกว่าผมมาช่วยแม่ชมพ่อแม่ชมพู่และชมพู่รวยวิญญาณ
เราจะสวดส่งวิญญาณตรงนี้ได้ยังไงบ้าง อ่าแล้วนะเขาบอกว่า ผีเด็กครับ ผีเด็กเหรอฮะ
ชายกับผู้หญิง ยืนอยู่ตรงนี้เลย อ๋อยืนอยู่ตรงนี้
นั่งก่อนนั่งก่อนยังยังยังให้นั่งก่อนนะนั่งก่อนตรงนี้นะ

ได้ได้ได้เออ ได้ได้อ๋อ อากงคุยกับใครฮะ

หลังจากนั้นนะครับ ร่างทรงแห้งเจียคนนี้ในรุ่นแซ่ลิ้วนี่
ได้จุดทูบเผากระดาษสั่นกระดิ่งบอกว่าเป็นการเปิดทางประตูขึ้นเขา
นี่ฮะ
ให้ปิดคดีเร็วนะปิดคดีเร็วขอถึงจะไม่วุ่นวาย
งั้นทางกอกทางใหม่วุ่นไปหมดแล้วขอให้แป๊กกงเปิดทางด้วยนะ

ที่ท่านเห็นนี่เขาบอกว่าเป็นพิธีโป้ยเสี่ยงทายนะ

คำถามคือตำรวจจะปิดคดีนี้ได้หรือไม่
ซึ่งจากการทำพิธีของเขาเนี่ยในการทำนายเนี่ย

ทำนายว่าจะยังจับไม่ได้
แล้วร่างทรงแห้งเจียคนนี้ได้โยนเสี่ยงทาย
ว่าขอให้ขึ้นเขาเปิดทางได้หรือไม่
ซึ่งทำนายออกมาว่าสามารถขึ้นไปได้
ก็เลยเอาแทร่มังกรที่เตรียมมาเนี่ยสะบัดลงพื้น
แล้วก็ร่ายรำท่าทางเพื่อเป็นการปัด
เผาดวงวิญญาณให้เปิดทางทุกคนให้ขึ้นไปได้
นี่ครับท่านผู้ชมครับ แล้วทั้งหมดก็เดินขึ้นเขาไป
ทีนี้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปนู่นนะฮะหกร้อย
เมตร ทีนี้ไปเจอโขดหินขนาดใหญ่
ซึ่งจุดนี้ทีมข่าวเราเคยมาสำรวจพื้นที่
กับเจ้าหน้าที่หลายชุดนะครับ ข้อสังเกต ที่เราเคยตั้งเอาไว้
คือมันเป็นด่านแรกอะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านยังจำได้นะ
สมมุติในกรณีที่ว่าเด็กพลัดหลงแล้วเดินขึ้นมาเอง
หรือว่าจะเดินตามสุนัขอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่เนี่ย
ต้องมาเจอโขดหินขนาดใหญ่ตรงนี้ก่อน
จะข้ามไปได้หรือด้วยลำพังเด็กวัยสามขวบคนเดียวเนี่ย
คุณนฤทธิ์ก็เลยถามร่างทรงแห้งเจียคนนี้นะครับ
ซึ่งเขายืนยันว่าน้องชมพู่ขึ้นไม่ได้
มีคนอุ้มขึ้นไปอันนี้เขาพูดเองเขาบอกว่าแบบนี้นะ
หลังจากนั้นพอเดินอีกสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
จู่ร่างทรงแห้งเจียคนนี้บอกว่าสัมผัสอะไรบางอย่างได้
คืออยู่เนี่ยร่างทรงแห้งเจียคนนี้ บอกว่าได้ยินเสียง
เหมือนกับผู้ชายสองคนกำลังคุยกันคุยเรื่องอะไรบางอย่าง
แล้วบอกให้ นักข่าวเงียบ เพื่อฟังเสียง เดี๋ยวจะตามเสียง
เสียงนั้นไป แล้วก็ตามไป จนไปถึงโขดหินโขดหนึ่ง
แล้วร่างทรงแห้งเจียคนนี้ก็บอกว่าเป็นวิญญาณบนเขา

นี่คุณนฤทธิ์ก็เลยบอกโอ้โหนี่ฮะเดินขึ้นต่อไหม
ไปเจอวิญญาณบนเขาแล้วหนีไปซ่อนในโขดหิน

มันจะอันตรายหรือเปล่าช่วงนี้อะไรอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้กันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
มีผู้ผู้ผู้ชายคุยกันว่ามันเป็นใครกัน ตรงจุดนี้แหละครับจุดนี้ ตรงไหนฮะ ตรงเนี้ยฮะ อันนี้เรากำลังจะไปดูเหรอ ใช่มันอยู่ในก้อนนี้ ที่มันที่มันมีคนคุยกันนะนะ
มีมี ระวังครับระวัง นั่งอยู่เนี่ย
แต่ก้อนนี้มันขึ้น ผัก นั่น เออนั่งลงนี่ นั่งครับ เออ เออ เดี๋ยวเราไปกันต่อดีไหมฮะ เดี๋ยว ไป
นี่ฮะแล้วก็ไปต่อนะครับ
ไป อีกสองร้อยเมตรเนี่ย ก็ถึงจุด ที่เจอศพน้องชมพู่
เป็นจุดบนภูเหล็กไฟ ขึ้นไปถึงจนได้นะครับ
ตรงนี้นะฮะร่างทรงแห้งเจียก็

เหมือนกับถูกผลักด้วยอะไรบางอย่างอะ โอเค
คุณนฤทธิก็ถามเขาบอกว่าถูกวิญญาณที่เฝ้าภูเหล็กไฟ
พยายามขัดขวางไม่ให้ขึ้นไป ต้องปล่อยพลังออกมาไล่วิญญาณพวกนั้น
ไม่ให้มายุ่งนี่ฮะแล้วก็เดินขึ้นไปถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่
แล้วเขาก็ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ ด้วยสิ่งของต่างที่เตรียมมา
นี่ครับ โอ้โห แล้วมารองเท้าแตะด้วย
ก็เดินไม่ง่ายนะขึ้นไปตรงนั้นน่ะ
ยากครับช่วงนี้ ปกติก็ยากอยู่แล้วแหละ ช่วงนี้ยิ่งลื่น ใช่
นี่เดี๋ยวดูตอนที่เขาบอกว่าเขาโดนผลักโดนวิญญาณผลัก เปิดตัวเปิดตัวออกมานะเปิดตัวออกมาเปิดตัวออกมา โอเค
นะ อย่าฟังอย่าฟังให้ ให้อาตมาขึ้นไปอย่าฟัง โอเค ไป เออเมื่อกี้ไล่ใครอะ เด็ก เมื่อกี้มันหล่น มัน นี่ เสียงโอเคโอเคนี่ไม่ใช่วิญญาณนะ อันนี้เสียงนฤทธิ์ ผู้ใหญ่ใช่ไหม

เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเอ๊ะอันนี้เสียงอะไรทำไมวิญญาณมีโอเคด้วยเหรอ
เขากำลังสื่อสารกับวิญญาณอยู่อันนี้เสียงนาริสนะฮะ
ไปถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่เขาก็ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณนะครับ
ก็เอาทงดำมาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายวิญญาณร้ายพูดผีปีศาจ
จุดทูบขอขมาขอให้สิ่งที่มุ่งหวังบรรลุผลสำเร็จ
แล้วก็มีกระดิ่งนะครับมาสั่นเรียกเทพยดากับวิญญาณร้าย
ดาบปราบมารทำลายวิญญาณร้ายพูดผีปีศาจ
นะ มีโปะป้วยเป็นไม้เสี่ยงทายพยากร มีแทร่มังกร
ไล่วิญญาณร้ายออกจากพื้นที่ ด้วยการสะบัดฟาดลงพื้นดิน
มีกระทงห้าทิศ ประกอบด้วยกระดาษรูปทหารผี
แล้วก็งูพิษร้ายเอามาเผาเพื่อให้สัตว์ร้าย
ที่ได้ตามไปหลอกหลอนคนร้ายให้มอบตัว
นี่ครับพอเผาแล้วมันจะตามไป
มีตะขาบกระดาษเป็นลูกสมุนของร่างทรงแห้งเจีย
เอามาเผาเหมือนกันเพื่อให้มันตามไปหลอกหลอนคนร้าย

ระหว่างทำพิธีครับร่างทรงแห้งเจียคนนี้ก็ร่าย
คาถาสะบัดแทร่ พัดธงดำแกว่งไปแกว่งมา
คุณนฤทธิบอกว่าสิ่งที่เหลือเชื่อที่สุดก็คือ
เอาทูบเป็นกรรมที่แบบจุดแล้วร้อนนะคุณเขียนมาสอน

เดี๋ยวดูนะฮะเอาไปรูดหน้าตัวเองแล้วอมทูบด้วยเนี่ย
นี่ครับอย่าทำตามนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
เขาทำของเขาก็ปล่อยเขาทำไป
น้องหนูดูอย่าไปทำเล่นเด็ดขาดนะ
เราเอามาให้ดูเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
อยู่ดีเขาก็มาเนี่ยฮะแล้วก็มาทำเรื่องราวแบบนี้บนพื้นที่
พอเสร็จพิธี ร่างทรงคนนี้บอกว่าสื่อสารกับเทพเจ้าได้สี่องค์
คือแห้งเจียนะเจ้าแม่ ต่างนะครับ
เทพอะไรของเขาเนี่ยก็ว่าไปนะครับ
แล้วก็ได้มอบพลังเพื่อให้มาช่วยเหลือน้องชมพู่
ตัวเขาเองเนี่ยอายุหกสิบเก้าปีแล้วเห็นไหมเนี่ย
ถ้าเกิดไม่ได้รับพลังจากเทพต่างเนี่ยขึ้นมาถึงไม่ได้แน่
ร่างทรงคนนี้บอกว่าคนร้ายเป็นคนใกล้ชิด
น้องชมพู่ก่อเหตุคนเดียวมีวิชาอาคมแข็งแกร่ง
สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะ
สูงหกร้อยหกสิบเซนติเมตรขึ้นไป
ผิวสองสี แล้วก็บอกว่าหลังก่อเหตุไม่กี่วัน
อันนี้ร่างทรงคนนี้เขาอ้างนะ บอกว่าหลังก่อเหตุไม่กี่วัน
คนร้ายได้โกนผมโกนหนวดทิ้งเพื่อแปลงโฉมแก้เคล็ด
แล้วตัดผมน้องชมพู่ไปเพื่อนำไปทำศัยศาสตร์
แต่ไม่ขอบอกว่าเป็นใครแต่เท่าที่ดูในอีกสามวันเจ็ดวัน
มั่นใจว่าคนร้ายต้องมอบตัวแน่ อันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้นะ ชมพู่บอกว่า คนร้ายใช่ไหมนะ เขาบอกว่าเขาเขาจำไม่

เสร็จพิธีครับท่านผู้ชมครับก็ต้องเดินลง
แห้งเจียคนนี้ก็รีบเดินลงจากภูเหล็กไฟ
แล้วคุณนฤทธิบอกไม่น่าเชื่อฮะระหว่างทางไปเจอกิ้งกืออีกแล้ว
มาอีกแล้วเหรอกิ้งกือตัว ดำอะ จำ ได้สิจำได้สิจำได้ไหม คุณเขียนมาสอนจำกิ้งกือ ได้ไหม
เคยมีใครสักคนนะหมออะไรสักคนนะ
บอกว่ากิ้งกือเป็นแบบสมุนของคนร้ายมาแอบฟังใช่มาแอบดูตอนทำพิธีตอนคนคุยกัน
อะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นสปาย นี่ขากลับเจอฮะ เจอกิ้งกือครับ นี่ฮะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยเจอมาแล้วนะครับร่างทรงแห้งเจียบอกว่ากิ้งกือเนี่ย
มันคือสปายเหมือนกันเลยนะ ใช่มันเป็นสายลับของคนร้าย นี่ เหรอคะ
เสกมาเพื่อจะขวางทางลง มาแอบฟังสิ่งที่เราคุยกันนี่แหละนาริส
อืม ไม่รู้ เอ๊ะแกเคยดูข่าวช่วงนั้นหรือเปล่า หรืออาจจะตรงกันก็ได้ใช่ไหม
กิ้งกือพูดได้อาจจะแค่บอกว่าฉันก็อยู่ของฉันตรงนี้มาตั้งนาน
พื้นที่ภูเหล็กไฟฝนตกด้วยอะไรด้วย ไม่ยุ่งอะไร
ฉันก็อยู่ของฉันดีดี แต่หน่อยเดียวก็ตัวขดตัวงอแล้ว
เนี่ยมาสปายอะไร ยังใส่รองเท้าไม่เสร็จเลย
มีเท้าตั้งหลายคู่ อันนี้ครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
คือขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะเราเราไม่ได้เชื่ออะไรอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าเออมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ นะคะ
นะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยยังไงก็ต้องรอฟังทางตำรวจเขา
ใช่แล้วก็อยากให้มองหลายมุมคนที่เขาเชื่อเขาก็มองว่า
กิ่งกือเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อีกมุมนึงมันก็เป็นอยู่ตามธรรมชาติของมัน
แต่ว่าทีนี้ค่ะพอร่างทรงเขาลงมาจากเขานะคะ
ก็ไปที่บ้านของแม่น้องชมพู่อืมแล้วก็มีอาการแปลกแปลกนะฮะ
คล้ายกับผีเข้าแล้วก็บอกพ่อแม่ของน้องชมพู่ว่า
ให้พ่อแม่น้องชมพู่อดทนทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลาย
นาริสทีมข่าวของเราก็ถามร่างทรงคนนี้ว่าจะจับคนร้ายได้ไหม อืม
เจ้าตัวบอกว่า ยังจับไม่ได้แต่ขอให้อดทนรอ
ร่างทรงคนนี้ยังบอกอีกว่าพ่อแม่น้องชมพู่ตอนนี้ต้องอดทนรออย่างเดียว
ตัวเองเห็นความรู้สึกของทั้งคู่ว่าเจ็บปวดขนาดไหนแต่เดี๋ยวจะผ่านไปได้
หลังจากนั้นร่างทรงคนนี้ก็ทำสิ่งที่เหลือเชื่ออีกค่ะ
จุดทูบหลายดอกเลยนะคะครับเต็มกำมือแล้วก็ร่ายรำนี่นะคะ
เดี๋ยวลองดูนะคะแล้วก็เหมือนกับนี่ไปแกว่งไปวนอยู่
บนหัวพ่อแม่น้องชมพู่ครับแล้วก็นำทูบทั้งกำมือลูบเข้าหน้าค่ะ
ทูบคือติดไฟอยู่นะคะเข้าปากด้วยค่ะ
ทั้งรูปหน้าแล้วก็ทั้งนำเข้าปากค่ะ ครับ
ทุกคนตกใจอะ อืม นอนไม่ค่อยหลับก็อย่าคิดอะไรมากนะ

ขอให้เจอแต่สิ่งดีนะ
ขอให้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง

จากเจ็ดมาเป็นแปดมันก็เติมเต็มแล้วนะ สิ่งใดมันก็จะวกกลับมาในสิ่งที่ดี

หมายถึงยังไงครับ จับไม่ได้เหรอ
ยัง ทำไมล่ะครับ แต่คงไม่นานแล้วนะ
เขา
ให้เรื่องมันจบเร็วเถอะ

ผมละกังวลแทนนฤทธิ์เลย
คือนาริสเป็นห่วงตอนที่เอาทูบรูปหน้าเห็นไหมคะที่ร่างทรง

ผมก็เป็นห่วงนาริส กลัวแกจะรูปแล้วทิ่มเสยไปโดนหน้านาริสเข้าเนี่ย
นาริสแอบชะโงกมองหน้านิดนึง
สักพักค่ะพอเหมือนกับกลับเข้าสู่ ร่างกายปกติเป็นคนเดิมเนี่ยนะ
นาริสก็ถามร่างทรงคนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เจ้าตัวบอกว่าไม่รู้สึกตัวเลยนะคะว่าเมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้น
สิ่งที่พูดไปสิ่งที่ทำลงไปก็คือเทพเจ้ามาเข้าทรง
เป็นคนสื่อสารกับพ่อแม่น้องชมพู่
ตัวเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำอะไรไปไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพูดอะไรออกไปบ้าง อืม เหรอ ไม่มี ต้องขอโทษ พอดีบาง บางทีองค์มาไม่รู้ตัว
คือไอ้นี้บางสิ่งบางอย่างนะเราพูดไม่ได้ ครับ ไอ้ร่างทรงเราไม่สามารถจะพูดได้ ครับ ใช่ไหมเพราะว่ามันมันอยู่ที่พูดความจริง
ความจริงเท่านั้นเอง เมื่อสักครู่เห็นเอาทีเอาเอาธูปเนี่ยลูบที่หน้าอันนี้เราไม่รู้สึกตัวเลยเหรอครับ คืออันนี้เราพูดไม่ได้ นะไอ้นี้มันก็ดูเอาเอง ปากเมื่อกี้
คือเราอย่าไปพูดถึงปากเราพูดถึงหน้าดีกว่า ใช่ไหม
แต่ปกติคุณแม่น้องชมพู่ก็บอกมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตลอดอยู่แล้วนี่ใช่ไหม

ใช่ไหมเขารอฟังตำรวจอย่างเดียว
เขาก็บอกว่าเขาเชื่อว่าคนร้ายมีวิชาอาคมนะคะ
เป็นวิชาอาคมที่แข็งแกร่งมาก
เพราะว่าฆ่าน้องชมพู่โดยไร้หลักฐานที่จะเอาผิด
มีวิชาบังตาหลักฐานทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานยาก
ซึ่งก็เขาได้มีการทำพิธีกัน
เผาตะขาบเผางูไปจัดการแล้ว
เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยนะอีกไม่กี่วันจะร้อนรน
แล้วก็จะมอบตัวเร็วนี้
เหมือนกับคนมีวิชามา เกี่ยวข้อง ครับครับถึงทีนี้ก็
ลักษณะก็คืออย่างอื่นก็ที่เราทำพิธีไปเนี่ยนะ
เดี๋ยวคนร้ายที่ก็มันจะมีอาการเป็นไป แล้วทีนี้เราก็จะให้ดูตามอาการ
อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ
ที่บ้านของแม่น้องชมพู่ในวันนี้นะครับกับร่างทรงคนนี้
ที่เขามาทำพิธีอะไรของเขาก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมครับ
แปดสิบเจ็ดวันแล้ว ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ถ้าท่านยังจำได้เนี่ย ใช่
เราได้ข้อมูลมาจากชาวบ้านในพื้นที่กอกคนหนึ่งนะเป็นคุณลุง
บอกว่าเออถ้าขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเนี่ยแล้วจุดที่เจอศพน้องชมพู่
ตรงจุดนั้นเนี่ยห่างจากบ้านของน้องชมพู่ขึ้นไปประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะ
ความจริงมันจะมีจุดที่เป็นสามแยกก่อนแยกขวาเนี่ย
เป็นจุดที่พบศพน้องชมพู่ ถ้าไปทางแยกซ้ายเนี่ยฉีกออกไปเนี่ย
มันจะมีถ้ำอยู่ค่ะเขาเรียกว่าถ้ำน้ำลอด ตรงนี้หรือเปล่า
ถ้าคนร้ายจะแอบพาน้องชมพู่ขึ้นมาแล้วเอามาซ่อนไว้ตรงนี้ก่อนจะเอาไปทิ้ง
ตอนที่เสียชีวิตแล้วตรงจุดที่เจอศพ เพราะตรงนี้มันซ่อนคนได้นะ
ค่ะทีมข่าวของเราก็ลองเข้าไปดูนะคะ ถ้าคนเป็นเด็กตัวเล็กเหมือนน้องชมพู่เข้าไปเนี่ยเข้าไปได้เลยสบายถูกต้อง ใช่
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องนั่งได้แล้วก็ลอดผ่านไปได้
มีอากาศหายใจด้วยเพราะว่าเป็นแบบถ้ำที่ทะลุกันเป็นทางน้ำลอดอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นอากาศแบบถ่ายเทถามว่าถ้าจะมีใครไปอยู่ในนั้นได้ไหมก็คือได้แหละ อืม อยู่ได้
อยู่ได้ ตรงเนี้ยฮะถ้าเป็นเด็กถูกจับมาวางทิ้งเอาไว้ นี่ไงคะตรงเนี้ย
ก็อยู่ได้ แต่จะหิวจะอดอะไรหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะ ใช่
มันมีน้ำหยดตลอดเวลาถ้าเป็นผู้ใหญ่อาจจะไปรองน้ำได้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ
จะมีน้ำหยดตลอดเวลาแต่เด็กวัยสามขวบจะสามารถรองน้ำที่หยดลงมา
กินเพื่อประทังชีวิตได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะเมื่อวานเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ภูผายนก็ขึ้นไปสำรวจไปกับตำรวจนะฮะชุดคลี่คลายคดีที่อยากจะไปดูว่า
เออมันจะมีความเป็นไปได้ไหม ถ้าเกิดเด็กจะถูกซ่อนตัวไว้ตรงนี้
นี่ฮะในถ้ำคุณกิติศักดิ์ก็เดินสำรวจมันทะลุได้เลยนะ
จากปากฝั่งหนึ่งไป ปากถ้ำอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีน้ำหยดอย่างเนี้ย
ข้างในอากาศหายใจได้นะครับ เมื่อ วันก่อนหน้านี้ ชุดคลี่คลายคดีก็เพิ่งพาคุณหมอนิติเวชที่ผ่าชนสูตรศพน้องชมพู่คนแรก
ขึ้นมาบนพื้นที่ภูเหล็กไฟเพื่อจะเดินดูว่าเออมันจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนถ้าเด็กจะเดินขึ้นมาเอง นะฮะ
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราลองดูนะครับ เราลองดูจากตรงบริเวณจุดที่เจอรอยเท้าน้องชมพู่
เป็นรอยเท้าสุดท้าย ในวันที่หายตัวไปที่แถวป่ามันสำปะหลังหลังบ้านเนี่ย
เราทดลองเดินจับเวลาแล้วแบกกระสอบกระสอบปุ๋ยน้ำหนักสิบกิโลกรัม เท่าๆกับน้ำหนักตัวของเด็กหญิงวัยสามขวบเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้จริงคนร้ายอุ้มหรือแบกน้องชมพู่ไปจริงเนี่ย จะใช้เวลาเท่าไหร่อะไรยังไง
ถ้าเอาไปซ่อนไว้ที่ถ้ำน้ำลอด ตามเส้นทางแบบนี้นะครับ จุดระยะทางจาก จุดที่ เจอศพกับจุดถ้ำน้ำลอด
แล้วก็จุดที่เจอรอยเท้าสุดท้ายตรงป่ามันสำปะหลัง ป่ามันสำปะหลังที่พบรอยเท้าสุดท้ายไปสิ้นสุดอยู่คาดว่าเป็นรอยเท้าน้องชมพู่เนี่ย
ห่างจากบ้านน้องชมพู่ประมาณสองถึงสามร้อยเมตร เส้นทางที่เราจะเดินไปดูวันนี้นะครับ
เป็นเส้นทางที่เดินเมื่อวานนี้นี่แหละ แต่ว่าจะแบกกระสอบปุ๋ยน้ำหนักสิบกิโลกรัมไปด้วยนะครับ
โดยเดินไปเมื่อวานนี้ไปที่ถ้ำน้ำลอดบนภูเหล็กไฟนะครับอยู่ห่างจากจุดเจอศพแปดร้อยเมตร
ห่างจากจุดเจอรถแบ็คโฮของเล่นประมาณหกร้อยเมตร คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ซึ่งมีน้ำหนักสิบกิโลกรัมเท่ากับน้ำหนักตัวของน้องชมพู่
ซึ่งเราเนี่ยจะเริ่มเดินแบกกระสอบปุ๋ย
จากตรงบริเวณจุดที่พบรอยเท้าน้องชมพู่สิ้นสุดบริเวณป่ามันสำปะหลัง
ออกห่างมาจากบ้านน้องชมพู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะครับ
ซึ่งเราเนี่ยจะเดินแบกกระสอบปุ๋ยน้ำหนักสิบกิโลกรัม
น้ำหนักตัวของน้องชมพู่เนี่ยครับ จากตรงบริเวณนี้ไปยังถ้ำผารอด
ซึ่งคาดว่าเป็นจุดที่คนร้ายนำน้องชมพู่ไปหลบซ่อนครับเดี๋ยวไปกันเลยครับผม
หลังจากนั้นคุณติก็ทดลองเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เดินลัดเลาะไปไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยป่าเผ็กแล้วก็ต้นไม้ ทางในช่วงแรกยังสามารถเดินได้นะครับ
ไม่ลำบากมากนี่ฮะแม้ว่าต้องแบกกระสอบปุ๋ยสิบกิโลกรัมไปด้วย
เพราะว่าทางมันยังไม่ลาดชัน ยังสามารถเดินได้อยู่ทำความเร็วได้
ไปสักประมาณสี่ร้อยเมตรทีนี้ทางเริ่มชันแล้ว
ชันมากด้วยเต็มไปด้วยก้อนหินด้วย
แล้วช่วงนี้ยากขึ้นเยอะขึ้นสูงเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน
ช่วงที่น้องชมพู่หายตัวช่วงแรกเนี่ยสิบเอ็ดพฤษภาคมช่วงนั้นยังแรงอยู่นะครับ
สภาพพื้นที่อาจจะแตกต่างกันแต่เราก็ทดลองดูนะครับ
ก็ต้องเดินระมัดระวังหน่อยนะครับกำลังขาต้องแข็งแรงมากอะ
พลาดนี่ลื่นล้มตลอดเวลาครับล้มได้เลยนะฮะ
วันนี้ปลาส้ม ปลาส้มนี่มานะ ค่ะ มานะ
อย่าคิดว่าปลาส้มไม่มานะ เห็นไหม อีกแล้วนี่
รู้ว่าติจะมาปลาส้มมาด้วยปลาส้มบอกติเร็วหน่อย
ตีบอกโอ้โหวันนี้ผมแบกกระสอบปุ๋ยสิบกิโล
ไอ้ครั้นจะให้ปลาส้มช่วยแบกก็ เดี๋ยวมันจะไม่ช่วย
นี่ฮะ วันนี้ปลาส้มก็มานะครับขึ้นด้วยนะครับ
นี่ครับ จะมีแต่ก้อนหิน อ๋อ กำลังขาต้องดีมาก
คุณกิติศักดิ์ก็เดินแบกกระสอบปุ๋ยไปถึงจุดสามแยกนะครับ ตอนนั้นนะครับ
ถ้าออกขวาก็เป็นจุดพบศพออกซ้ายก็ไปถ้ำน้ำลอด
ก็แบกไปมุ่งไปยังถ้ำน้ำลอด เส้นทางมุ่งไปถ้ำน้ำลอดอยู่ห่างไปอีกหกร้อยเมตร
เป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยลาดชันแล้วก็มีสลับเดินขึ้นเนินบ้างเล็กน้อย เดินได้เร็วได้สลับช้าเร็วได้นะครับ
แต่ก็ต้องใช้กำลังแบบไม่มากนักแล้ว เพราะว่าขึ้นมาจากข้างล่างนี่เหนื่อยแล้ว ค่ะ อืม
มาถึงจุดนี้จะเหนื่อยแล้วนะครับในที่สุด ก็เดินแบกกระสอบปุ๋ยน้ำหนักสิบกิโลกรัม
ไปถึงตรงจุดถ้ำน้ำลอดนะครับระยะทางหนึ่งจุดสี่กิโลเมตร
จากจุดแรกที่เป็นจุดสิ้นสุดของรอยเท้าที่คาดว่าเป็นของน้องชมพู่
ใช้เวลาทั้งหมด สิบเจ็ดนาทีกับอีกสิบห้าวินาทีนี่ฮะ
คุณผู้ชมครับ ขณะนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็เดินมาถึงบริเวณถ้ำน้ำลอดแล้วครับ ซึ่งจากถ้ำน้ำลอดกับจุดที่เราเริ่มสตาร์ทมาเนี่ย
มีระยะทางประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร
เราใช้เวลาในการเดินจากจุดนั้นมายังจุดนี้ด้วยการแบกกระสอบปุ๋ยซึ่งมีน้ำหนักเท่ากับตัวน้องชมพู่เนี่ย
เราใช้ระยะเวลาเดินมาทั้งหมดประมาณ สิบเจ็ดนาที สิบห้า วินาทีนะครับผม ครับ
ถ้าหากว่าคนร้ายนะนำน้องชมพู่มาซุกซ่อนไว้ที่บริเวณ ถ้ำน้ำลอดแห่งนี้
ก็คาดการณ์ว่าน่าจะใช้เวลาในการเดินมาที่ถ้ำแห่งนี้
เวลาน่าจะใกล้เคียงกับ ที่ทีมข่าวทดลองในวันนี้นะครับผม

เอาไปเปรียบเทียบกับข้อสันนิษฐานวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ที่น้องชมพู่ดูโน้ตบุ๊กดูยูทูปในโน้ตบุ๊ก
แคร่หน้าบ้านเนี่ยเวลาสิ้นสุดของคลิปสุดท้ายที่ดูคือเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
แล้วก็บอกกับพี่สดิ้งว่าจะขอไปขุดดินเล่นใต้ต้นมะม่วง
สดิ้งก็มาเห็นว่าน้องหายไปอีกทีคือประมาณเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
ช่วงเวลานี้ กับช่วงเวลาที่คุณกิติศักดิ์ทดลองแบกกระสอบ สิบกิโลกรัม
แล้วขึ้นไปที่ถ้ำน้ำลอดตรงนี้ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ ใช้ใช้เวลาพอกันได้อยู่
ถ้าจะหายไปแล้วลักษณะแบบนี้นะมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะฮะ

ใช่ค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะลองเดินขึ้นไปแล้วก็ต้องเข้าไปดูในถ้ำด้วยนะคะ
ในถ้ำน้ำลอดนะคะก็เข้าไปอีกรอบหนึ่งไปสำรวจในถ้ำเป็นวันที่สอง
คือเมื่อวานนี้ทีมข่าวไปวัดความกว้างความลึกเบื้องต้นไปแล้วนะคะ
วันนี้ติก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมลองมุดให้เข้าไปลึกกว่าเดิมหน่อย
อยากรู้ว่าจะเจออะไรเพิ่มบ้าง ก็ติก็สามารถเดินเข้าไปได้
แต่ว่าบางช่วงต้องหมอบคลานต้องย่อตัวแบบนี้นะคะนี่นะคะค่อยๆเข้าไป
ด้านในมีรอยกองไฟ ครับ มีดินลักษณะที่คล้ายนะคะใช้คำว่าคล้าย
คล้ายกับที่เจอที่เป็นรอยเท้าของน้องชมพู่
แล้วก็มีหยดน้ำหยดอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าหยดน้ำไม่ค่อยเยอะนะคะเจอเชือกสีแดง
ว่าเป็นเชือกที่ใช้ผูกติดกับไม้กวาด

มีคนมาอยู่ตรงนี้หรือมาหลบตรงนี้อยู่ได้ค่ะ
เพราะว่าข้างในเนี่ยความสูงประมาณร้อยยี่สิบเซนติเมตร
อากาศถ่ายเทด้วยนะคะเพราะว่ามีทางทะลุไปอีกด้านหนึ่งของถ้ำอะค่ะ
จะต่อยทำไม คานมากับผมได้ วันนั้นกูคานเมื่อคืนวานกูคานไปไหนวะ โอ้โหหาใจ

อันนี้คงไม่กวาดน่ะ
คุณกิติศักดิ์ก็พยายามสำรวจดู

ก็ต้องรอฟังความคืบหน้าจากทางตำรวจอีกทีนะครับวันนี้แปดสิบเจ็ดวันแล้ว

ท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นกันเนี่ย
พาท่านผู้ชมไปดูคุณตาพินหน่อย
เมื่อวานนี้เรานำเสนอกันไปนะครับคุณตะพินปานโศก
อายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับอยู่ที่จังหวัดรัชบุรี
คุณตาเสียชีวิตลงนะครับลูกหลานก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่นะครับ
ที่บ้านในตำบลบางตะโนธอำเภอโพธารามจังหวัดรัชบุรี
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดรัชบุรี
พวงหลีดไปเคารพศพแสดงความอาลัยกับคุณตานะครับ
เพราะว่า ลูกหลานเนี่ยบอกว่าโอ้โหคุณตานี่เป็นแฟนข่าวไทยรัฐทีวี
ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยสั่งเสียลูกหลานเอาไว้สองเรื่อง
เรื่องแรกก็คือเรื่องของการเปิดเพลงในงานศพ
ยังไงเปิดเพลงสุรพลสมบัติเจริญนะ
เพราะตาเป็นเงาเสียงสุรพลด้วยเรื่องที่สองก็คือนี่ฮะ
ขอให้มีโทรทัศน์เปิดช่องไทยรัฐ
ตาอยากดูข่าวขอติดตามข่าวทั้งวันทั้งคืน
แล้วถ้ามีความคืบหน้าว่าใครฆ่าน้องชมพู่
หรือมีคดีน้องชมพู่แบบไหนอะไรยังไง
มาเล่าให้ตาฟังด้วย โอ้โหนี่คุณตาบอกเอาไว้
คืนนี้ทางครอบครัว สวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนที่ห้านะครับ
แล้วที่บริเวณจุด หน้าโรงศพคุณตานี่ก็มีทีวีมาเปิดช่องไทยรัฐเอาไว้ทั้งวันนะครับ
คุณตาพินดูทุกรายการทั้งข่าวทั้งรายการของไทยรัฐทีวี
ลูกสาวคุณตาพินก็นั่งดูข่าวน้องชมพู่นะครับ
แล้วก็จุดทูบ เล่าเรื่องข่าวน้องชมพู่ให้คุณพ่อฟังด้วยทำตามคำสั่งเสียเลย
นี่ลูกสาวบอกถ้าพ่อรู้พ่อมาบอกหนูด้วย
หนูก็มาเล่าให้ฟังเนี่ยเท่าที่ได้ยินฟังข่าวมาแต่ว่าเปิดทีวีเลยก็แล้วกัน
บอกว่าให้พ่อดูเองเพราะเปิดทีวีเอาไว้ให้
ใช่นี่ฮะ คือคุณปนัดดาลูกสาวของคุณตาพินเนี่ยบอกว่าพ่อชอบดูช่องไทยรัฐทีวีมาก
ดูทุกรายการดูทุกช่วงข่าวรู้จักผู้ประกาศข่าวรู้ชื่อผู้ประกาศข่าวของไทยรัฐทีวีทุกคน
ดูข่าวไทยรัฐทีวีตื่นมาดูตั้งแต่เช้ามืดนะครับ
แล้วก็ออกไปทำนากลับจากทำนามาดูไทยรัฐทีวีต่อ
พอค่ำก็ดูไทยรัฐนิวโชว์ ที่บ้านเนี่ยมีทีวีสามเครื่อง นะ
นี่ต้องเอาเครื่องรุ่นเก่ามาตั้งหน้าศพพ่อเพราะว่ามันทนที่สุด
ข่าวน้องชมพู่เนี่ยเวลาที่ข่าวน้องชมพู่มานะโอ้โหพ่อนี่ดูแบบไม่ลุกไปไหน
ไม่ไปไหนเลยดูตั้งแต่ต้นจนจบ อยากจะรู้พ่อติดตามทุกวันว่าใครฆ่าน้องชมพู่
ใครเป็นคนทำทำเพื่ออะไรสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิตพ่อก็ยังสั่งเสียไว้
บอกมาเล่าให้พ่อฟังด้วยนะ ถ้าวันไหนมีข่าวน้องชมพู่รู้ว่าใครฆ่าน้องชมพู่เนี่ย

สั่งเสียไว้นะครับคุณตะพินสั่งเสียลูกบอกว่าเวลา ที่จะนำศพพ่อใส่โลงเนี่ย
อย่าปิดฝาโลงแน่นนะ เพราะว่ากลัวมองไม่เห็นว่าใครมาร่วมงานบ้าง อืม
นี่ฮะ ครอบครัวก็เลยทำโรงศพเป็นรูปบ้านอะแล้วก็มีลักษณะเหมือนกับหน้าต่างประตูเอาไว้อะ ค่ะ
ต้องขออนุญาตคุณพ่อว่าโอ้โหปิดไม่แน่นไม่ได้
ทำเป็นโรงศพลักษณะเป็นรูปบ้านแล้วมีประตูหน้าต่างกันแล้วกัน
แล้วก็เปิดเพลงสุรพลสมบัติเจริญปูเพลงชื่อดังนะฮะ
ราชาเพลงลูกทุ่งเพราะว่าคุณตาพินก็เป็นเงาเสียงสุรพล

แล้วก็เปิดข่าวไทยรัฐทีวีเปิดช่องไทยรัฐทีวี
นี่นะคะลูกหลานก็ทำตามคำสั่งเสียของคุณตานะคะ
อันนี้คือตอนที่คุณตายังมีชีวิตแล้วก็ร้องเพลง

อายุเจ็ดสิบสี่แล้ว